นี่กำลังเอาไปปล่อยสระใหญ่ครับ คืนคืนสระใหญ่ครับ
นี่คือบึงที่มันอยู่นะครับนี่ กลับคืนสู่บึงครับ
กระดอนรอดถ่ายรูป ดอนรอดก็ถ่ายรูป อืม อืม ได้มีการก็ถ่ายรูปกัน กระดอนรอด
แป้งแกแล้วหนีนะมึง มันติดตรงไหนมันก็ขายออก ไอ้ว่าไอ้คุณไม่ใช่ นี่
ใครว่า ใครว่า นิ่ม จับดูนิ่ม นี่มันจับดูนิ่ม นิ่มไหม

หางไหมน่ะ อย่าไปจับ อย่ามัน มันมันมันเราหนีดูมัน
เกี่ยวกันเลยล่ะ ล็อกล็อกมันล็อกมันล็อกแหละ

อ๋อไอ้คุด ขาคุดข้างหนึ่ง สอง

ไปไปไปนี่ ไปโทษเลยพี่หนาม